เมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบขึ้นมานะครับในพื้นที่ภาคใต้หลายจุด
ทำให้ประชาชนมีทั้งบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
โดยที่สถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงบ้านดอนยางที่อำเภอหนองจิกปัตตานี
เป็นอีกจุดที่มีความเสียหายค่อนข้างมากครับ
ติดตามล่าสุดกันกับคุณเศรษฐาโสรินรายงานมาจากในพื้นที่ครับ
หลังเกิดเหตุคนร้ายก่อเหตุป่วนเมืองในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อคืนที่ผ่านมารวมทั้งหมดสิบห้าจุดนะครับ
ขณะที่พบว่าประชาชนยังคงใช้ชีวิตกันอย่างปกติและพบว่าล่าสุดในขณะนี้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานอยู่ระหว่างเข้าเก็บวัตถุพยานหลักฐานเพิ่มเติมอย่างละเอียด
หลังจากที่คนร้ายก่อเหตุเผาร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มน้ำมันปตทดอนยางเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาครับ
สภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นกับร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มน้ำมันปตทบ้านดอนยางตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี
ตั้งอยู่ริมถนนหมายเลข สี่สิบสาม จังหวัดปัตตานีหาดใหญ่ ฝั่งมุ่งหน้าเข้าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาช่วงหลักกิโลเมตรที่ แปดสิบหก
โดยเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาของเมื่อคืนที่ผ่านมา คนร้ายจำนวนสองคนใช้ปืนยิงข่มขู่พนักงานภายในร้านสะดวกซื้อ
จากนั้นได้ใช้ระเบิดเพลิงคว่างเข้าไปภายในร้านจนเกิดเพลิงลุกไหม้เสียหายทั้งหมดก่อนที่คนร้ายจะยิงหม้อแปลงไฟฟ้าให้ระเบิด
ผ่านไปกว่า สามสิบ นาทีได้มีระเบิดเกิดขึ้นอีกหนึ่งลูกที่บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันแรงระเบิดได้สร้างความเสียหายเป็นบริเวณกว้างแต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
เพื่อหนีเอาชีวิตรอดไปฟังเสียงของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์กันครับ
หนูดีจริงขอให้หนูได้รอดกลับมาซึ่งก็อาจจะเป็นผลดีกับหนูที่หนูได้รอดกลับมาเมื่อคืน
เพราะหนูคิดว่าคือหนูวิ่งหนูวิ่งสุดแรงคือขาอ่อนเพลียมาก
แต่หนูก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรหนูถึงได้รอดกลับมา
เจอค่ะเจอคือก่อนหน้านี้คือปั๊มนี้จะโดน เหมือนเผาหัว ไอ้น้ำมันเนี่ยค่ะ
ก็หนูไม่ได้อยู่เวรก็เลยเช้ามารู้แล้วพอนั้น ก็โดนระเบิด
ก่อนหน้านี้คือระเบิดถัดไปจากเสาปั๊มอะค่ะ
นั้นสองครั้งคืออีกครั้งหนึ่งก็คือมีวัตถุต้องสงสัยมาวางอยู่หน้าร้าน
นั่นคือครั้งที่สามซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ซึ่งมันรุนแรงมากค่ะ
ส่วนในพื้นที่ของอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาได้มีคนร้ายใช้ปืนยิงใส่พนักงาน
รักษาความปลอดภัยของโชว์รูมรถยนต์เสียชีวิตสองคน
และได้จุดไฟเผาอาคารสำนักงานโชว์รูมรถยนต์เสียหายบางส่วน
และในพื้นที่ของตำบลบานาอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีได้มีคนร้ายยิงใส่ป้อมปฏิบัติการของทหาร
ทำให้พลทหารนบพลแก้วเพชรเสียชีวิต
ซึ่งคนร้ายได้ก่อเหตุป่วนเมืองปัตตานีรวมทั้งหมด สิบสอง จุด
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดสามคน
โดยในขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังคงปิดกั้นพื้นที่ไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในจุดเกิดเหตุนะครับ
และยังคงวางกำลังทหารตำรวจโดยรอบเมืองปัตตานีอย่างเข้มงวด
พร้อมฝากถึงประชาชนหากพบวัตถุต้องสงสัยหรือสิ่งผิดปกติ
ให้รีบแจ้งทหารและตำรวจได้ตลอดเวลา

ทีมข่าวจะรายงานกลับไปให้ทราบอีกครั้ง
เศรษฐาโสรินทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดปัตตานีครับ